สำหรับกรณีดราม่าเพลงใหม่ของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ตืดตืดเพลงฮานะ
เนี่ยมันก็เป็นจังหวะคุ้นเดิม
แล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยหลายคนก็ฟังว่า
เอ๊ะมันเหมือนดูหมินศาสนาอะไรยังไงหรือเปล่า
ฟังแวบแรกนะเขาบอกอย่างนี้พี่นุ้ย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มปล่อยให้ฟังในยูทูปประมาณสามสัปดาห์แล้วค่ะ
แต่ว่าความดราม่ามันก็มาเหมือนกัน
ด้านตัวแทนองค์กรเครือข่ายชาวพุทธค่ะ
ออกมาท้วงติงบอกว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันหมินเมต่อข้อปฏิบัติของพระพิสุขสามเณร
ส่วนทางพี่นุ้ยเชิญยิ้มนี้นะคะก็มีการโพสต์คอมเมนต์ใต้คลิปชี้แจงอธิบายที่มาที่ไปของเพลงนี้
บอกว่าตัวเขาได้ยินเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เข้าวงการตลก
จากหลวงพ่อท่านหนึ่งนะคะพยายามตามหาเพลงฉบับเต็มจนพบค่ะ
คนแต่งเนื้อเพลงแล้วก็เนื้อร้องก็คืออาจารย์ปอปากควายเป็นโจ๊กลิเกชื่อดังทางพิจิตรค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยขอซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมจากผู้ฟังด้วย
ซึ่งขณะนี้เพลงยังไม่ถูกแบน

เขาเป็นการสอนใจด้วยซ้ำนะ
แต่ว่าเนื้อเพลงเขาบอกว่าถ้าคุณไม่พร้อมจะบวชถ้าคุณไม่พร้อมจะมาใส่ผ้าเหลืองเนี่ย
ถือศีลไม่ได้ถือศีลไม่ครบเนี่ยอยู่ในวัดในวาตอนดึกกินมาม่ากินเย็นตะโฟเนี่ยก็ไม่ต้องมาบวชเออฟังดีๆเนื้อเพลงเขาไม่

แล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่นุ้ยในการทำเพลงต่อไปนะคะ
ผมไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวดีกว่าต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่า

เพลงแกก็ไม่ดัง กำลังจะดีๆโดนแบนอีก
ผมกลับมองว่าชีวิตแกนี่ฮาจริงๆ สงสาร พี่ ตั๊ก เออ เออสงสารพี่พี่ตั๊กไอ้นี่ ด้วยพี่ตั๊กเชิญยิ้ม นะคะ อะ เออ เห็นหน้าพี่ ตั๊กอะไรก็ไม่ดราม่าแล้วดิฉันว่า ค่ะ อะก็ให้คุณผู้ชมไปลองฟัง เพลงเขา